ส่วนที่วุ่นวายกันกันข้ามคืนจนเกือบสว่างนะครับ

เม้นต์มาบอกหน่อยว่าสถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไง
เพราะว่าวุ่นวายข้ามคืนประชาชนแม้ว่าคือผลการเลือกตั้ง
มันชนะขาดแหละแต่ทำไมอะ
ทำไมไม่นับคะแนนให้เห็นอะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอะ
นี่เป็นการรายงานสดในการไลฟ์ของประชาชนนะครับค่ะ
คุณผู้ชมไปถึงหน้าสำนักงานเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
เลยแล้วแน่นนะครับแน่นตลอดทั้งคืนข้ามมาเนี่ยนะครับ
ผมเข้ามาสถานีตอนเกือบตีสี่เนี่ย
ก็ยังวุ่นวาย ยังวุ่นวายอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือทุกคนสงสัยเหมือนกันทำไมไม่มีการนับคะแนนหน้าหน่วยแบบสดๆนะครับ
เอาบัตรมากางดูสิเอาบัตรมากางดูเพื่อความโปร่งใส
ให้ประชาชนเขาสังเกตการณ์ได้ไหมนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่กลับจะนะฮะคือไม่ยอมให้ประชาชนเข้าไปข้างในสำนักงานเขต
แต่ใช้วิธีการโดยนะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขต
นำคะแนนมาติดประกาศที่บอร์ดด้านหน้า
ประชาชนก็ร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่
เหตุการณ์นี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยก็ไปปริ้นต์มา
เอาคะแนนดิบออกมานะครับหมายประชาชนได้ได้ดูตามที่
มาร้องเรียนกันแล้วก็ชี้แจงว่า
คือที่นี่เนี่ย ไม่มีการนับคะแนนใดที่สำนักงานเขตบางพลัด
สำนักงานเขตแค่รับหีบบัตรและผลการนับคะแนน
จากหน่วยเลือกตั้งทั้ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วยที่มีการเลือกตั้งในเขตบางพลัด
จากนั้นต้องส่งหีบบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนทั้งหมด
ไปให้สำนักงานเขตบางกอกน้อยซึ่งเป็นเขตแม่นะครับ
รวบรวมคะแนนทั้งหมดต่อไป

คือ คือลักษณะ คือที่เขตบางพลัดสำนักงานเขตบางพลัดเขาไม่ได้นับ
บางพัดกับบางกอกน้อยมันเป็นเขตเลือกตั้งที่ร่วมกัน
แต่ตามระเบียบเขาบอกว่าเฮ้ยบางพัด
เอาของประพัดไปนับที่บางกอกน้อยนะ
นี่คือตามระเบียบที่เขาอธิบายนะคุณผู้ชมนะที่เขาอธิบายนะ

คือนี่แหละครับเมื่อรู้ว่าเขตบางพลัด
ส่งนะครับหีบบัตรเลือกตั้งไปบางกอกน้อย
ประชาชนก็ตามหีบบัตรเลือกตั้งอีก
รวมกันหน้าสำนักงานเขตบางกอกน้อยอีก
มีประชาชนนะครับติดตามการ ไลฟ์เนี่ยครับจากทางบ้านเนี่ย

คือกว่าร้อยคนได้ไปประท้วงอยู่ที่หน้าสำนักงานเขตบางกอกน้อย
คืออ้างว่าหน่วยเลือกตั้งที่เขตดังกล่าวรวมถึงเขตบางพลัด
เจ้าหน้าที่ไม่มีการนับคะแนนให้เห็นเป็นสาธารณะ
แต่เป็นการนำคะแนนมาติดประกาศบอร์ด
ให้ประชาชนเห็น

แต่ว่าเอาเอาไอ้กระดาษนี้มาปริ้นแล้วแปะไว้อย่างนี้เหรอ?
นั่นน่ะนั่นน่ะนี่แหละครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็รวมตัวกลับไปบางพลัดอีกครั้งหนึ่ง
ประกอบกับมีมวลชนกลุ่มทะลุฟ้านะครับ
นำมวลชนนะครับไปเรียกร้องที่หน้าสำนักงานเขตบางพลัด

จนตีสองกว่าพอบางพลัดก็ออกมาชี้แจง

กลุ่มประชาชนก็ยังไม่พอใจ
จะให้นับคะแนนใหม่ให้ได้นะครับ
พอเขตก็เอาใบนับคะแนนที่ติดไว้หน้าหน่วย

นี่แหละครับเขาบอกจะปักหลักอยู่จนกว่าจะนับคะแนนใหม่
ยืดเยื้อมาถึงตีสี่ที่ผมว่านายชัดชาติสิทธิพันธ์

แล้วก็มีการอธิบายขั้นตอนการนับคะแนนเลือกตั้ง
การเลือกตั้งครั้งนี้นับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้ง
แล้วติดประกาศที่หน้าหน่วยนะครับ

อธิบายอธิบายคุณชาติชาติอธิบายอีกทีสิ

นี่ก็นับคะแนนแล้วก็ส่งให้เขต

ไอ้ห้าร้อยสิบแปดที่หน้าเขตเขามีหน้าที่รวมคะแนนถูกไหมแล้วก็รวมคะแนนแล้วก็ส่งให้แม่แม่ก็ไปประกาศที่กระดานใหญ่ที่นู่น คนในไลฟ์อยากให้นับ

แล้วใหม่ก็ไปขอร้องได้ก็แต่ว่ามีกระบวนการอยู่

มันต้องมี จะมีการโกงเกิดขึ้นไหมคะแบบนี้ ตามระเบียบ
พยายามเห็นไหมพยายามอธิบาย

ได้ไม่ได้คุณชาติชาติบอกต้องไปร้องกกต.

นะฮะนี่แหละครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ

รวมไทยสร้างชาตินะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ

แล้วก็ประชาธิปัตย์ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ

จะนะครับมองเรื่องนี้ยังไงแล้วก็
มีความเห็นออกมาว่า ยังไง แต่ ดูอันดับหนึ่งอันดับสองต่างกันตั้ง สองหมื่น กว่าคะแนนเลย นะ อ่า ครับ อืม